ชาวบ้านรวมกลุ่มทำกระยาศาสตร์สูตรโบราณกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลอ่างทอง
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรโดยกลุ่มสตรี หกถึงเจ็ด คน
กำลังช่วยกันกวนกระยาศาสตร์สูตรโบราณเพื่อเตรียมนำไปร่วมงานประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่
และของดีเมืองกำแพงเพชรในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง สอง ตุลาคมนี้
นายลำพองสุขจิตอายุ ห้าสิบหก ปีสารวัตรกำนันตำบลอ่างทองเปิดเผยว่า
กระยาศาสตร์บ้านคุณนายเป็นสูตรโบราณที่ส่งทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นกว่า เจ็ดสิบ ปี
ที่ขายดีที่สุดคือกระยาศาสตร์กล้วยไข่
ซึ่งนำเอากล้วยไข่ที่ฉาบแล้วมาพลิกแพลงเป็นส่วนผสม
จากขายในชุมชนยังมีการขายทางออนไลน์
ถือเป็นการสร้างรายได้อีกทางให้กับคนในชุมชน
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถซื้อได้ที่งานกระยาศาสตร์ไทยหรือสั่งซื้อในเพจ
กระยาศาสตร์และขนมไทยบ้านคุณนายได้เช่นเดียวกัน